เมื่อสักครู่นี้มีปัญหาครอบครัวใช่ไหมฮะ
แต่อีกครอบครัวหนึ่งที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย

แม้ว่าจะมีสมาชิกเป็นร้อยก็ตาม
แต่ว่าตอนนี้คนในสังคมก็มองไปสองมุมนะ
สำหรับกรณีของกำนันเสิร์ชแห่งนครนายยก
ที่ได้รับฉายาว่าโอ้โหเมียดกลูกเยอะเนี่ยนะครับ
เพราะว่ามีภรรยาถึง๑๒๐คน
แล้วก็มีลูก๒๘คน
ตอนนี้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์สองด้านคือ
โอ้โหเอาแรงมาจากไหนฮะท่านกำนัน
กับสองก็โอ้โหทำไมเมียเยอะจังทำไมไม่มีใจเดียว
คืออยากทราบว่าจำชื่อได้ทั้งหมดได้อย่างไร
มีการทำบัญชีจัดกลุ่มกันอย่างไร
นะครับคุณผู้ชมครับเราเล่าเรื่องราวของ
นายประเสริฐเสือสวยหรือว่ากำนันเสิร์ชกันหน่อย

เป็นกำนันตำบลพรมมณีในจังหวัดนครนายก
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง
ทำธุรกิจบ่อดินธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวแล้วฮะ
หลังจากที่มีคนไปรู้ว่ากำนันเนี่ย
มีเมียตั้ง๑๒๐คนแบบเปิดเผยด้วยนะ
แบบเปิดเผยภรรยาทุกคนรู้เข้าใจ
รู้จักเป็นอย่างดีว่าใครเป็นใครนะฮะ
กำนันเสิร์ชก็เล่าเรื่องให้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราฟัง
เล่าที่งานเลี้ยงนะเพราะเขาจัดงานเลี้ยงพอดิบพอดี

ก็บอกว่าเป็นเรื่องราวในอดีต
ตั้งแต่ผมเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วฮะรุ่น

ผมเคยแต่งงานมีภรรยามาแล้วครับ
คุณผู้ชายหลายคนฟังฮะหนึ่งร้อยยี่สิบคนสำหรับกำนันเสิร์ช
แต่ย้ำนะว่าคือเริ่มตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
ตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่แล้ว ทยอยแต่งมาแบบนี้นะครับ มีภรรยามาถึงจนป่านนี้
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดจนถึงห้าสิบแปดปีหนึ่งร้อยยี่สิบคน

โดยภรรยาที่อยู่ในจังหวัดนครนายยกจังหวัดเดียวมี ยี่สิบสอง คน
ที่เหลืออยู่ตามจังหวัดต่างทั่วทุกภาคเลยครับ
เพราะว่าอะไรผมก็ไปรับเหมาก่อสร้างที่ใด
บอกแล้วมีภรรยาในจังหวัดนั้นเลย
นะครับไปไหนได้หมดนะฮะ
เว้นภาคใต้ภาคเดียวที่ไม่มีภรรยาอยู่นะครับ

แต่ปัจจุบันได้หยุดการมีภรรยาแล้วนะ

ใช่และอยู่กินกับภรรยาคนปัจจุบันมานานกว่าสิบปีแล้ว
มีลูกสาวตัวน้อย๓ขวบเท่านั้นเองนะครับ
และภรรยาคนปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดปี
ห่างจากตัวเอง ยี่สิบเก้า ปีนะครับ

ถามต่อหน้าเลยถามต่อหน้าภรรยาสาววัยยี่สิบเจ็ดเลยนะ

กำนันบอกหยุดแล้วเนี่ยก็หยุดมาสิบปีแล้วเนี่ย
เราอยู่กินกันมาจนแบบว่านี่เขาก็ดีก็ช่วยเหลือกัน
ภรรยาทุกคนก็ช่วยเหลือกันผมก็หยุดแล้วตอนนี้นะครับ
แล้วก็ถามว่าท่านดูแลภรรยาอย่างไร

กำนันเสิร์ชบอกว่าก็มีทะเลาะกันเป็นธรรมดานะฮะ
แต่ว่าปัจจุบันเหลือภรรยาอยู่ไม่มากแล้ว
เนื่องจากบางส่วนก็เลิกลากันไป
และเขาก็มีครอบครัวใหม่แล้วเหมือนกัน

ยี่สิบสอง
ผลกระทบเยอะพวกด่ามาในเพจบานเลย ว่าอะไร

คนณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราหมดทุกคน
ใช่ไหมแต่คนว่าจะเลี้ยงได้ยังไง
ผมเลี้ยงเขามาแล้วเขาผ่านเกณฑ์ความตกยากมาแล้ว

เขาก็ขออนุญาตไปมีใหม่อย่างนี้เราก็ให้ไป
ผมเนี่ยเป็นคนสร้างอนาคตให้แต่ละครอบครัว
ไม่เชื่อลองไปไล่สอบถามดูได้นะทุกคน
ผมสร้างบ้านสร้างเรือนให้

แล้วเขาจะไปมีครอบครัวใหม่ผมก็เปิดทางให้นะ
เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายพอสมควรนะครับ
แต่ว่าเวลาเขาด่ามาเราก็วอนสื่อทุกคนทุกเพจนะครับที่
ที่ด่ามาก็ขอให้เข้าใจความรู้สึกผมบ้างว่า
บางสิ่งบางอย่างไม่ใช่เรื่องที่เลวร้าย

และมีปัญหาก็คือการหลบซ่อนดูแลไม่ทั่วถึงนะฮะ

หูเบานะครับทำให้เกิดปัญหาแน่นอนอย่างนั้น
ผมจะต้องเอามาสอบพร้อมกันถ้ามีปัญหา
ถามให้ชัดเจนนะครับว่าเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องจริงไหม

แต่ว่าถ้าเราเป็นธรรมผมเชื่อว่าไม่มีปัญหา
แต่พอกำนันเสิร์ชเปิดเผยเรื่องนี้ออกมานะฮะ
กำนันเสิร์ชก็บอกเองโหพวกด่ากันเยอะเลย
ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยทำไมเมียเยอะจัง
ทำไมนอกใจเมียทำไมไม่มีผัวเดียวเมียเดียว

กำนันเสิร์ชนำรูปในอดีตสมัยหนุ่มมาให้ดู
เป็นการถ่ายภาพร่วมกับภรรยาห้าคน
สมัยกำนันเสิร์ชยังหนุ่มยังฟิตอยู่นะฮะ
แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับลูกอีกสิบห้าคน
ซึ่งภรรยาทุกคนก็ช่วยกันทำการทำงาน
หาเลี้ยงครอบครัวสร้างครอบครัวทำมาหากินกันอย่างหนักเลยนะ
เมื่อย้อนเหตุการณ์กลับไปตอนหนุ่มและภรรยาทั้งห้าคน
ก็ยอมที่จะร่วมกันสร้างครอบครัวด้วยนะครับ
ปัจจุบันภรรยาที่เหลืออยู่อายุมากที่สุดคือห้าสิบสี่ปี
อายุน้อยที่สุดคือ ยี่สิบเจ็ด ปี
คือภรรยาคนปัจจุบันชื่อน้ำฝนเป็นคนที่๑๐๐
ส่วนลูกคนโตเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสามปี
ลูกคนเล็กอายุสามขวบเกิดกับภรรยาคนที่หนึ่งร้อยยี่สิบนี้นะครับ

กำนันทำไมมีเมียเยอะจังเวลาไปขอสาวเขาแต่งงาน
พ่อแม่สาวเขายอมเหรอไปบอกเขายังไง
กำนันก็บอกว่าก็บอกตรง
ผมก็บอกกับพ่อแม่คนที่ไปสู่ขอตรงว่าผมมีเมียมาแล้ว
เปิดใจยอมจริงใจ
เขาบอกแบบนี้พ่อแม่เจ้าสาวก็แพ้ความจริงใจ
กำนันเสิร์ชบอกนะครับแต่พอเรื่องนี้ออกไป

บอกว่าเป็นข้าราชการด้วยนะ

ตำแหน่งหน้าที่อะไรก็มีทำไมเมียเยอะจังนะครับ
เรื่องนี้ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
มีการตั้งกรรมการสอบกำนันประเสริฐถึงเรื่องดังกล่าวด้วยนะฮะ
ส่วนแน่นอนเจ๊แดงว่ายังไงครับคุณ
คุณระเบียบรัฐพงพาณิชย์อดีตสวขอนแก่นท่านนี้นะคะ
ในฐานะนายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่น
และเป็นสุขนะคะนี่คือสมาคมนะคะ
ซึ่งมักจะออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอยู่เสมอ
พูดเรื่องเกี่ยวกับรักเดียวใจเดียวอยู่เสมอ

ถ้าขึ้นชื่อว่าคุณระเบียบรัฐจัดระเบียบสามีภรรยาแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะบอกว่าแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริง
แต่ไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชม

เพราะใครก็ตามที่แต่งงานไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
ต่างต้องการที่จะเป็นผัวเดียวเมียเดียวกันทั้งสิ้น
ย้ำว่าสังคมไทยไม่ควรลอกเลียนแบบ
ถึงแม้จะระบุว่าแต่งงานกันทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ให้ความรักเท่าเทียมกันแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม
แต่ว่าตามธรรมชาติผู้หญิงย่อมไม่อยากให้มีคนที่สอง
คนที่ สาม คนที่ สี่ คนที่ ห้า ถึงคนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรอก
คือเยอะเกินไปประมาณนี้นะคะ

เมื่อผู้ชายมาทำแบบนี้ถูกมองว่ามีฝีมือ
ผู้ชายทำอะไรก็ได้แต่ในทางตรงกันข้าม
ถ้าเป็นผู้หญิงมีลักษณะแบบนี้จะถูกประนามค่ะ
ฝากไปถึงกำนันขอให้รักษาสุขภาพให้ดีด้วย
ระวังมีปัญหาเรื่องไตกำเริบรู้อีกนะ
และลูกทั้ง ยี่สิบแปด คนไม่ทราบว่าจำชื่อได้ครบหรือเปล่า
ถามกำนันแบบนี้อยากทราบว่าพันรยาหนึ่งร้อยยี่สิบคน
มีเป็นคนจังหวัดขอนแก่นบ้างหรือไม่
ถามแบบนี้ด้วยแล้วก็จะได้ไม่ไปสอบถามว่ากำนัน
ให้จะได้ไปสอบถามว่ากำนันให้ความรักดีอยู่ดีกินดี

อย่าให้รู้นะว่าเป็นคนขอนแก่นเดี๋ยวจะไปถามด้วยตัวเอง
เพราะกำนันเขายืนยันเขาดูแลเมียดีทุกคน
คุณระเบียบรัฐก็บอกว่าอยากจะรู้เหมือนกัน

ส่วนอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะมาจากทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
นี่ครับบอกเมีย๑๒๐คนดูแลทุกคนใครเชื่อมั่ง
พวกผมทำคดีกันขนาดเมียเดียวมรดกเยอะยังจะยิงกันตายอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะโพสต์ออกมาเป็นข้อความสั้น
แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นมีคนไปแชร์ต่อกันเยอะเลยทีเดียว
ถามว่านี่เมียเป็นร้อยจะรักกันปานนั้นหรือ
เรารับฟังความคิดความเห็นจากคุณผู้ชมทั้งไลน์หน้าจอ
คุณผู้ชายมีความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าอย่างไร
มีหลายท่านนะพูดอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายครับ

หาคนที่หนึ่งยังไม่ได้เลยครับผมตอนนี้นะฮะ
กำนันจะสร้างเผ่าพันธุ์เหรอครับ
คุณผู้หญิงบอกมาพ่อพระว่างั้น
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ